ต่อกันที่จังหวัดสุมราชธานีครับมีเหตุการณ์ที่ผู้ใหญ่บ้าน
เอาปืนไปยิงพระรวมทั้งลูกบ้านเสียชีวิตสองศพ
โดยอ้างว่าทั้งสองศพนี้เขาฝ่าฝืนเรื่องของการประกาศเคอร์ฟิลล์
แล้วก็ออกไปนอกบ้านนะครับไปหาน้ำพึ่งปลากลางดึกครับ

ทั้งสองฝ่ายนั้นมีความขัดแย้งกันมาก่อนหน้านี้

พึ่งหลวงรังโตสองรังบนต้นไม้ใหญ่สูงกว่า ยี่สิบ เมตร
บริเวณทางเข้าสำนักสงฆ์เขาเพลาอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ของดีที่หนึ่งปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง
และพบมากในแถบหมู่บ้านแห่งนี้
เป็นปมชนวนที่ทำให้เกิดเหตุยิงกันเมื่อคืนที่ผ่านมา
เหตุนี้เกิดขึ้นหลังมีชาวบ้านไปแจ้งนายมานพโกปิน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าว่ามีพระภิกษุสงฆ์
และชาวบ้านเก็บน้ำพึ่งช่วงยามวิการ
เป็นการฝ่าฝืนพรกบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉบับที่สอง ออกนอกเคหสถาน
จึงรีบไปตรวจสอบพร้อมประหลัดอำเภอ
พร้อมด้วยชุดเคลื่อนที่เร็วอำเภอท่าชนะกว่าสิบนาย
เมื่อไปถึงก็ได้ควบคุมตัวพระและชาวบ้านอีก สี่ถึงห้า คนเอาไว้ได้
พร้อมอุปกรณ์จับพึ่งอีกจำนวนหนึ่ง
ผู้ใหญ่บ้านอ้างว่าระหว่างควบคุมตัวนั้น
พระชลทานได้ชักปืนพกออกมาจากตัว
และนายชูรัฐคว้ามีดออกมาเพื่อจะทำร้าย
ชักปืนลูกซองยิงใส่ทั้งคู่เพื่อป้องกันตัว
ส่วนชาวบ้านคนอื่นวิ่งหนีได้ทัน
ทำให้พระชลทานถูกยิงชายโครงซ้ายหนึ่งนัด
ท้ายทอยหนึ่งนัดมรณภาพขาที่

ถูกยิงที่ศีรษะหนึ่งนัดเสียชีวิตขาดที่เช่นกัน
นายวิรัตขวัญใจพี่ชายพระชลทานเปิดเผยว่า
พระชลทานเป็นพระนักพัฒนา

และไม่เคยทราบว่าพระชลทานมีปืน
แต่ก่อนหน้านี้เคยมีคนมายิงปืนข่มขู่
เพื่อไล่หลวงพี่ให้ออกนอกพื้นที่
แต่ด้วยความเป็นห่วงงานที่ทำร่วมกับชาวบ้าน
ซึ่งยังคงค้างคาอยู่หลายเรื่องจึงไม่สนใจคำขู่
แต่ก็ไม่คิดว่าจะมาเกิดเหตุแบบนี้
และไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
เพราะหากเป็นเรื่องขัดขืนพรกรฉุกเฉิน

ก็ควรส่งดำเนินคดีตามกฎหมาย
ไม่ใช่ตัดสินเอาผิดถึงชีวิตเช่นนี้
ไปก็เป็นสมภารครับแกไม่เอาแกว่าแก ไปพัฒนาที่นี่อยู่พัฒนาให้มันจะเดินสงสารชาวบ้าน
ตำรวจแห่งชาติยังไม่ยืนยันปมเหตุโดยต้องตรวจสอบว่า
เจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุหรือไม่หรือเป็นการป้องกันตัว
จากการตรวจสอบในที่เกิดเหตุพบปืนอยู่ห่างจากพระภิกษุสงฆ์สิบเมตร
และยังไม่ได้ขึ้นลำแต่ในประเด็นออกนอกเคหสถาน
หลังเวลาที่กำหนดตามพรกรฉุกเฉินพบมีความผิดชัดเจน
แต่รายละเอียดทางคดีจะต้องสอบปากคำพยานแวดล้อมเพิ่มเติม

อยู่ระหว่างขยายผลผู้ที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติม
ยืนยันมีผู้กระทำผิดมากกว่าหนึ่งคน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน